มีข่าวสำคัญที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวข้องกับนักฟุตบอลไทยด้วย
กลางทีมชาติไทยไปร่วมทีมแต่ยังไม่มีการระบุว่าจะเป็นการซื้อขายในรูปแบบซื้อขาดหรือว่ายืมตัวนะครับ
นายอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติเปิดเผย
ว่าแม้การแข่งขันฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันยี่สิบ ที่ประเทศลิทัวเนียจะถูกเลื่อนออกไป
ระหว่างวันที่สิบสามกันยายนถึงสี่ตุลาคมปีหน้า
แต่การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่ประเทศเติร์กมินิสถาน
ซึ่งจะคัดเอาห้าตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งในศึกชิงช้ำโลก

แม้ว่ากำหนดการแข่งขันเดิมนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบหก สิงหาคม
และอาจจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเดือนกันยายนอีกครั้งนะครับ
โดยสัปดาห์นี้ครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะส่งหนังสือไปสอบถามยัง
เนื่องจากจะได้เตรียมความพร้อมในการจัดการขันฟุตซอลลีกแล้วก็เตรียมแผนสำหรับการทำทีมด้วยในการแข่งขันในรายการนี้